ส่วนเหตุการณ์นี้มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาที่จังหวัดตรัง
คือเพื่อนบ้านจริงเขาก็เป็นเพื่อนบ้านที่สนิทกันนะ
แต่บ้านหลังนี้สามีพระยาเขาทะเลาะกัน

นึกว่าตัวสามีเนี่ยไปด่าเขา

เขาก็บอกแล้วว่าทะเลาะกับเมียไม่ได้ด่า

ดูสิคะเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบค่ะที่บ้านหลังนี้นะคะ

นายเจษดาควรวิไลอายุยี่สิบเก้าปีถูกนายสุริน
หรือในเตี้ยเอาปืนลูกซองยิงตาย

สาเหตุก็เป็นความเข้าใจผิด
นึกว่านายเจษดาไปด่าตัวเอง

เจ้าหน้าที่ก็ใช้รถจักรยานยนต์นะคะ

แต่เข้าไปยากเหมือนกันสิบเอ็ดกิโลคุณผู้ชมเป็นเชิงเขาอะนะ
ก็เจอกองเลือดของผู้ตายยังอยู่หน้าหน้าบ้านอยู่เลยที่ย่านะคะ
ร่างของผู้ตายญาติฝังตามพิธีทางศาสนาอิสลามไปแล้วเมื่อวาน

ไปที่สพหนองเอื้องอำเภอปะเหลียนจังหวัดตรังค่ะ
วันนี้ตำรวจได้เรียกญาติของผู้เสียชีวิต

หลังจากเสร็จพิธีการฝังศพผู้เสียชีวิต
ทีมข่าวก็ได้คุยกับภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะ
นางสุวดีสนหละอายุยี่สิบแปดปี
เธอบอกว่าเธออยู่กินกับผู้ตายมาสิบกว่าปีแล้ว
มีลูกด้วยกันสามคนสามีรับจ้างกรีดยางค่ะ
ตอนเกิดเหตุประมาณสักทุ่มหนึ่งนะคะ
กับสามีทะเลาะกันอยู่ที่บ้าน
ลูกชายวัยหกขวบก็อยู่ด้วยค่ะ
ระหว่างนั้นในเตี้ยเป็นเพื่อนบ้านนะคะ
เดินผ่าน แต่ว่าเมา
นี่เดินผ่านไปแบบเมา

คิดว่าสามีเธอด่า อยู่ดีในเตี้ยก็ตะโกนมาว่า เดี๋ยวมึงเจอกูอย่างนี้เลยค่ะ ในเตี้ยก็เดิน
กลับบ้านไป อยู่ห่างกันแค่นิดเดียวก็เพื่อนบ้านกันบ้านใกล้กันอะ ผ่านไปสิบนาทีในเตี้ยกลับมาอีกรอบ

เรียกสามีเธอให้ลงไปหาสามีก็ตอบกลับไปว่า
กลับไปไม่ได้ว่าอะไรทะเลาะกับเมียตัวเองอยู่นี่
อุตส่าห์ตะโกนบอกแล้วนะ ว่าไม่ได้ว่าในเตี้ย
เขาทะเลาะกับเมียเขาในเตี้ยไม่เชื่อครับ
ก็ตะโกนเรียกให้ลงไปหาค่ะ ก็เลยอะตัดปัญหา
ลงไปคุยด้วยอืมลงไปปุ๊บผลักในเตี้ยไปครั้งหนึ่ง
แล้วก็บอกว่ากลับบ้านไป ไม่ได้ด่านี่ ก็พูดแบบหยาบหน่อยนะ
เหมือนคนแบบสนิทกันอะเพื่อนบ้านใกล้ชิดกันก็แบบ
กลับไปไม่ได้ด่า ลูกชายไปหกขวบก็ยืนเกาะหน้าต่างดูเหตุการณ์อยู่ด้วยนะคะ
เตี้ยยิงใส่เลยอะค่ะยิงใส่นัดนึงอะโอ้โห
แล้วก็หัวเราะด้วยนะยิงเสร็จหัวเราะเดินออกไปเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตาลูกเมียเขาเนี่ยค่ะ
ยืนมองมาจากหน้าต่างเนี่ยค่ะลูกอายุแค่หกขวบอะ
สภาพศพของนายเจษดาถูกยิงที่ชายโครงซ้ายนัดหนึ่งนะคะ บาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วก็บอกว่าเจ็บแผล แต่บ้านไกลรถเข้าไม่ถึง
ก็ต้องหามลงจากเขาจะพาไปโรงพยาบาลแต่ไม่ทัน
เสียชีวิตซะก่อน เสียชีวิตหลังถูกยิงสองสามชั่วโมงอะค่ะ
คุณผู้ชมด้วยความที่กว่าจะเดินทางจากบ้านไปโรงพยาบาลอะ
ภรรยาของผู้เสียชีวิตยืนยันว่า ไม่เคยมีปัญหาอะไรกับในเตี้ยมาก่อนเลยนะคะ
ที่ผ่านมาในเตี้ยก็เคยมาอยู่ที่บ้านเป็นปีปี แต่เนี่ยที่มายิงสามีเธอเนี่ยนะ
อาจจะเพราะเมาด้วยเสพยาเสพติดด้วยเพราะในเตี้ยเองมีประวัติเสพยาเสพติดด้วยอะค่ะ
แล้วก็คือทรายในพุงอะไรคือมันมันปนกันหมดเลยมันเนียนมันเละหมดเลย มัน มันเละหมดแล้ว
ก็คือตำใจเด็กตอนนี้นู่นแหละ แค่มัวยาเสพติดแล้วก็แค่โม่โม่มาก

เพราะว่าปกติก็คือแกก็มาอยู่กินอยู่น้ำโลกก็เป็นปี
เพิ่งไปทำน้ำเคแล้วก็เก็บมึงใหญ่ออกไปไม่กี่เดือนที่เพิ่งใหญ่ออกจากเราไปเป้นั้นอยู่กับ
เขาก็ย่ายออกไปไม่กี่เดือนที่ก็ย่ายออกจากโรคไป
อืมเธอบอกเสียใจมากนะคะ
ที่สามีเธอต้องมาถูกยิงตายแบบนี้

ของครอบครัวด้วยเธอก็จะต้องเข้มแข็ง ไม่ร้องไห้ให้ลูกเห็น
หลังจากนี้ก็ย้ายกลับไปอยู่กับแม่ที่อำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรัง
แล้วก็ต้องทำงานเองหาเงินส่งลูกสามคนเรียนหนังสือ
พิบูรณ์จังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วก็ย้ายมาอยู่ในพื้นที่นี้ หมู่บ้านนี้อยู่บนภูเขาเลยอะค่ะ แล้วก็เหมือนกับตัวคนก่อเหตุเนี่ย
ก็จะย้ายไปอยู่กับคนนั้นทีคนนี้ที
คล้ายกับเหมือนคนเร่ร่อนคล้ายแบบนั้นนะ
แต่ที่ผ่านมาก็ไม่เคยสร้างความเดือดร้อนให้ใคร
ครั้งนี้แปลกใจมากทำไมอยู่ดีถึงมาก่อเหตุ

บ้านก็ไม่มีจบไปอยู่ไปอยู่บ้านนู้นที่
ตัวในเตี้ยผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะพอก่อเหตุเสร็จก็หนีเข้าป่านะคะ
เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้ก็อยู่ติดป่าเป็นรอยต่อติดกับจังหวัดพัทธลุงนี่นะคะ
พันธุ์ตำรวจเอกสมศักดิ์สังน้อยผู้กำกับการสพบ้านหนองเอื้องบอกว่าตอนนี้สั่งการให้เจ้าหน้าที่
ตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของในเตี้ยคนร้ายอะนะคะก็จะให้เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ตามตัวในเตี้ย
แล้วก็จะออกหมายจับภายในวันพรุ่งนี้ คนร้ายรายนี้อะค่ะ
เตี้ยเนี่ยเป็นคนอยู่ในพื้นที่มานาน น่าจะเชี่ยวชาญชำนาญพื้นที่ชำนาญเส้นทาง
พื้นที่นี้เป็นป่าอยู่ในหุบเขาแล้วก็สามารถไปพัทธลุงก็ได้
สตูนก็ได้เป็นทางเชื่อมอะค่ะก็เลยเชื่อว่าในเตี้ยคนก่อเหตุเนี่ย
อาจจะออกเส้นทางธรรมชาติตรงนี้แล้วก็ไปพื้นที่อื่น
แล้วก็ตามข้อมูลจากผู้ใหญ่บ้านที่บอกว่าในเตี้ยไปอยู่พื้นที่นี้ทีพื้นที่นั่นที
คือเหมือนกับเร่ร่อนไปเรื่อยทำให้รู้เส้นทางในแต่ละพื้นที่เป็นอย่างดี
ตอนนี้ยังหนีอยู่นะคะยังไม่เจอตัวเลยค่ะ อ่า ยิงเขาตายเลย อืม